ประธานที่เคารพ ผมกนกวงศ์ตระหง่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
รายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน ห้า ประเด็น
คือแผนปฏิบัติการของรัฐบาล
เพื่อแก้ไขปัญหาประเทศและประชาชนในแต่ละปี
เพราะฉะนั้นพรบงบประมาณ
คือคำประกาศของรัฐบาลต่อประชาชน
ว่าจะใช้เงินของประเทศหรือภาษีของประชาชน
ในเรื่องอะไรและอย่างไรในแต่ละปีครับ

แก้ไขปัญหาประเทศและประชาชนได้แค่ไหนครับท่านประธาน
หมายของการแก้ไขปัญหาของประเทศและประชาชนคือ

มีผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นและแข่งขันได้ครับท่านประธาน
นี่คือสองเป้าหมายสำคัญที่ควรใช้ เป็นตัววัด
ความสำเร็จของงบประมาณรายจ่ายประจำปีครับท่านประธานครับ

จะบรรลุเป้าหมายนี้แค่ไหน
นั่นคือประเด็นที่สำคัญสำหรับเราครับท่านประธาน

สถานะทางการเงินของประเทศ
รายได้สุทธิของประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ สองจุดสี่ ล้านล้าน

หนี้สาธารณะในปี สองพันห้าร้อยหก
เรามี แปดจุดหนึ่งเก้าห้า ล้านล้าน
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่

รายจ่ายชำระคืนเงินกู้ต่อปี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราต้องจ่ายถึง หนึ่งแสนล้านครับท่านประธาน

นอกจากนี้ยังมีหนี้ครัวเรือน
ของประชาชนอีกสิบสามล้านล้าน
ถ้าเรารวมหนี้ของรัฐบาลและของประชาชนเข้าด้วยกัน
จะมีมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านล้าน
อย่างนี้เราเรียกว่า หนี้ท่วมรายได้ครับท่านประธาน
เฉพาะหนี้ของรัฐบาลนะครับ
หนี้ แปดจุดหนึ่ง ล้านล้าน
รายได้ของรัฐบาล สองจุดสี่ ล้านล้าน
ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วหมายความว่า
รัฐบาลมีหนี้สูงกว่ารายได้ถึง สามจุดสาม เท่าครับท่านประธาน
ข้อสังเกตที่เห็นชัดก็คือว่า
ถ้ารัฐบาลไม่มีรายได้เพิ่ม
จะต้องใช้เวลาในการชำระหนี้นี้ถึง แปดสิบเอ็ด ปีครับท่านประธาน

เราจะแก้ไขปัญหาหนี้ท่วมนี้กันอย่างไร
งบประมาณรายจ่ายประจำปีของเรา
จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นี้ได้อย่างไรครับท่านประธาน

คำถามสำคัญที่ต้องมีคำตอบก็คือว่า
หนึ่ง ประเทศไทย คนไทย และรัฐบาลไทย
จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากอะไร
และด้วยวิธีการอะไรครับท่านประธาน

จะช่วยให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นของประเทศ
และของประชาชนได้อย่างไรครับท่านประธาน

ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือไม่
เท่าไหร่และอย่างไรครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นทุกกระทรวงและทุกกรม
ต้องมีคำตอบกับสองคำถามนี้ครับท่านประธาน

ในสถานการณ์ปัจจุบันและอีกสิบปีจากนี้ไป
ทั้งในมิติทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม

ปัญหาสำคัญของประเทศและของประชาชน

ประการที่หนึ่ง ความยากจนและความเหลื่อมล้ำ
ซึ่งขณะนี้ถึงจุดวิกฤตแล้ว
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้รุนแรงและเร็วยิ่งขึ้นครับท่านประธาน
ปัญหาที่สองหนี้ระยะสั้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ครัวเรือนครับ
ถ้าไม่รีบแก้ไขอย่างมืออาชีพ
คนไทยจะมีสภาพชีวิตที่ยากลำบาก
อย่างน้อยไปอีก สิบถึงสิบห้า ปี จากนี้ไป
นั่นก็คือสภาพชีวิตที่หนี้ท่วมรายได้ของพี่น้องประชาชนครับท่านประธาน
และสามผลิตภาพที่แข่งขันไม่ได้ครับ
ในรอบสิบปีที่ผ่านมา ประเทศไทยแทบจะไม่ได้พัฒนาผลิตภาพเลย
ในด้านการผลิต เรายังคงทำเกษตรด้วยวิธีการเดิม
เมล็ดพันธุ์ชุดเดิม บนผืนแผ่นดินเดิม
ที่ไม่ได้ปรับปรุงคุณภาพดินมายาวนาน
ในด้านอุตสาหกรรม เรายังคงใช้เครื่องจักรชุดเดิม
ที่ลงทุนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ในด้านทักษะฝีมือแรงงาน
คุณภาพการศึกษาไม่ได้ช่วยทำให้เกิดการคิดวิเคราะห์
และการแก้ปัญหาของแรงงานทุกระดับชั้นดีขึ้น
แรงงานฝีมือไม่ได้รับการยกระดับในด้านเทคโนโลยีแต่อย่างใด

มีแต่เพียงทุนใหญ่เท่านั้นที่เติบโต และระดมทุนได้
พร้อมกับสร้างความเหลื่อมล้ำให้เป็นต้นทุนของสังคมของเราครับท่านประธาน
นั่นหมายความว่าทุกกระทรวงจะต้องร่วมกันแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับ
นี่คือประเด็นทางนโยบายที่เป็นจุดเริ่มต้น
ของการจัดทำงบประมาณที่ควรจะเป็นครับท่านประธาน
คำถามครับ หนึ่ง งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย
แก้ปัญหาสำคัญสามประการนี้ได้อย่างไร
งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงที่แก้ปัญหาสำคัญสามประการนี้อยู่ที่ไหนครับท่านประธาน

กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า มีการจัดอบรมเกษตรกรมากมาย

ซ่อมแซมแหล่งน้ำหลายพันล้าน
คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ทำไมรายได้ของเกษตรกรจึงไม่เพิ่มขึ้นจากโครงการเหล่านั้นเลย
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงเกษตรจะมีงบประมาณถึง

ผมถามว่าจะทำให้เกษตรกรรายย่อย มีรายได้เพิ่มขึ้นต่อเดือนเท่าไหร่ครับท่านประธาน
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ในปี สองพันห้าร้อย
จัดกิจกรรมส่งเสริมความเชื่อมั่นในการเดินทางท่องเที่ยวประเทศไทย
จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน
แต่คำถามทำไมรายได้ของประชาชนในชนบทจากการท่องเที่ยว
จึงไม่เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมเหล่านี้เลยครับท่านประธาน
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาจะมีงบประมาณถึง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหก ล้าน
คำถามก็คือว่าจะทำให้ประชาชนในชนบท
มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวปีละเท่าไหร่ครับท่านประธาน
กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีงบวิจัยมากกว่าปีละ หนึ่งหมื่น ล้านครับท่านประธาน
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงอุดมศึกษาจะมีงบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดแปด ล้าน
จากการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่อเดือนเท่าไหร่ครับท่านประธาน
เมื่อเป็นเช่นนี้ผมอยากจะขออนุญาตส่งคำเตือนสี่ข้อ
ถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปีนี้ก็คือ
เมื่อรายได้ไม่เพิ่มขึ้น ในขณะที่หนี้เพิ่มขึ้น
วิกฤตเศรษฐกิจจะตามมานะครับ
เมื่อผลิตภาพไม่โต ประเทศจะแข่งขันไม่ได้
และในที่สุดประเทศจะล้าหลังและถอยหลังนะครับ
งบประมาณของแต่ละกระทรวง ต้องแก้ปัญหาของประชาชนได้จริง
ด้วยความรู้อย่างแม่นยำเพราะงบประมาณของเรามีจำกัดมาก
และ สี่ การจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประชาชนจะต้องได้รับวัคซีนโดยเร็วทั้งประเทศ
เพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ และประชาชนจะได้กลับไปทำมาหากิน
และเศรษฐกิจของเราก็จะได้เดินหน้าต่อไปครับท่านประธาน
ประเด็นที่สี่ครับ ปัญหาระบบบริหารราชการแผ่นดิน เป็นจุดอ่อนของการแก้ไขปัญหาประเทศครับท่านประธาน
สำนักงบประมาณ จัดทำงบประมาณที่ไม่ตอบโจทย์ปัญหาที่แท้จริงของประชาชนและประเทศชาติครับ

การรับฟังความคิดเห็นเพื่อจัดทำงบประมาณของสำนักงบประมาณมีสองส่วน
ส่วนแรกคือรับฟังจากประชาชน ส่วนที่สองจากหน่วยรับงบประมาณ
พบว่าการจัดทำงบประมาณปี หกห้า ในเว็บของสำนักงบประมาณมีคนเข้าไปดู หนึ่งพันห้าสิบเก้า ครั้ง
มีคนที่แสดงความคิดเห็นอยู่เจ็ดความคิดเห็นเท่านั้นครับท่านประธาน
และสำนักงบประมาณได้ส่งหนังสือขอความเห็นไปยังส่วนราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ขอให้หน่วยราชการตอบภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม หก วันเท่านั้นครับท่านประธาน
นี่แหละครับคือการรับฟังความคิดเห็นของสำนักงบประมาณ
ที่น่าสนใจครับท่านประธาน สภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้ส่งคำขอความเห็นกลับมาสำนักงบประมาณว่า
ขอให้เพิ่มงบประมาณ เพื่อปฏิบัติยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บท เป็นต้น
สำนักงบประมาณตอบอย่างนี้ครับ สำนักงบประมาณได้จัดงบประมาณตามยุทธศาสตร์เรียบร้อยแล้วครับ
ความหมายก็คือว่าสำนักงบประมาณไม่ฟังเสียงใครเลยครับท่านประธาน
จัดทำงบประมาณตามกรอบความคิดของตนเองเป็นหลักครับ นี่คือปัญหาครับท่านประธาน
ประเด็นที่สอง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ใช้เวลาใช้คน และใช้งบประมาณของสตงหมดแล้วครับท่านประธาน
สตงจึงไม่สามารถตรวจผลสำเร็จของการใช้งบประมาณ

ทั้งทั้งที่อยากจะทำครับท่านประธาน
ผมจึงอยากขออนุญาตเสนอไปยังรัฐบาลและสำนักงบประมาณในที่นี้ว่า
ขอให้จัดงบประมาณให้สตง ไปจ้างบุคคลภายนอก
ไปตรวจเอกสารความถูกต้องเหล่านั้น
เพื่อให้สตง มีงบประมาณออกไปตรวจความสำเร็จของการใช้งบประมาณ
รายปี ว่าเกิดผลดีอะไรบ้างกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงทั่วประเทศครับท่านประธานครับ
สรุปก็คือว่า กลไกทั้งสามนี้ ทำงานไม่สัมพันธ์กัน
ต่างคนต่างมีระบบและวาระความสำคัญของของงานที่ต่างกัน
รวมไปถึงการบังคับบัญชาที่ต่างกัน
นี่คือรากเหง้า ความสำคัญของความไม่สำเร็จของการใช้งบประมาณที่จะแก้ปัญหาของประชาชนและประเทศชาติ
ประเทศจะออกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า และพลิกฟื้นเศรษฐกิจได้
ต้องรีบแก้ไขกลไกทั้งสามนี้โดยเร็วครับท่านประธาน

ประการที่หนึ่ง สำนักงบประมาณสตงกรมบัญชีกลางต้องร่วมกันคิดวิเคราะห์ปัญหา
ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการใช้งบประมาณจากความเป็นจริง
ที่เกิดขึ้นในระดับปฏิบัติการในพื้นที่จริง
เพื่อให้เข้าใจปัญหาให้เข้าใจสาเหตุของปัญหาตรงกัน
จะได้นำไปสู่แนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน
สำนักงบประมาณสตงและกรมบัญชีกลาง ต้องเป็นสามกลไกในระบบเดียวกัน
ทำงานอย่างสอดประสานกัน
ผมอยากขอให้รัฐบาลเชิญสามหน่วยงานนี้มาเข้าแถวนะครับ
ปรับความคิดใหม่ แล้วเดินไปพร้อมๆกัน
เพื่อตอบโจทย์ปัญหาเดียวกันในทิศทางเดียวกันและพร้อมกันท่านประธาน

ระบบราชการไม่สามารถแก้ปัญหาสำคัญสามประการของประเทศชาติใด

บริบทการแข่งขันของโลกและการเปลี่ยนแปลงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
รวดเร็วเกินกว่าที่ระบบราชการปัจจุบันจะตามทันแล้ว
ระบบราชการโดยเฉพาะระบบงบประมาณเข้าไม่ถึงปัญหาจริงของประชาชน
เพราะฉะนั้น รัฐบาลต้องตื่นและมองความเป็นจริงของระบบราชการ ได้แล้วครับท่านประธาน

เพื่อปฏิรูประบบราชการจะจำเป็นต้องมีนวัตกรรมในสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่ง นวัตกรรมการแก้ปัญหาและการบริหารที่ แตกต่างจากที่ปฏิบัติในปัจจุบันและในอดีตที่ผ่านมา
ต้องตอบโจทย์ปัญหาของประชาชนและการแข่งขันของโลกให้ได้
นั่นหมายความว่าประเทศของเราต้องการนวัตกรรมที่เปลี่ยนไป
เปลี่ยนจากการขายผลผลิตสู่การขายผลิตภัณฑ์
เปลี่ยนจากการขายผลผลิตเป็นกิโลเป็นตัน
ไปสู่การขายสารออกฤทธิ์ ผลของผลผลิตเป็นมิลลิกรัมครับท่านประธาน
เรียกว่าขายน้อยได้เงินมาก
นี่คือนโยบายของการขับเคลื่อนประเทศครับท่านประธาน
สอง นวัตกรรมจะต้องสามารถทำให้ รายได้เติบโตเร็วกว่าหนี้
ไม่เช่นนั้นนี่จะกดทับประชาชนและประเทศชาติจนตายได้
ต้องเพิ่มรายได้ด้วยการเพิ่มผลิตภาพ
ไม่ใช่เพิ่มรายได้ด้วยการกู้หรือการขายทรัพย์สิน
นวัตกรรมที่จะปรับโครงสร้างการผลิต

นวัตกรรมที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจให้สมดุลและเป็นธรรม
นี่คือทางรอดของเศรษฐกิจของประเทศครับท่านประธาน
และสามงบประมาณรายจ่ายประจำปีจะต้องสร้างนวัตกรรม
ให้ระบบราชการแก้ปัญหาสามประการนี้ให้ได้
นั่นก็คือความยากจนและความเหลื่อมล้ำ
หนี้ระยะสั้นและผลิตภาพที่แข่งขันไม่ได้
ปัญหาทั้งสามนี้คือปัญหาสำคัญของประเทศ

ให้ปัญหาทั้งสามนี้ส่งผลกระทบที่รุนแรงและรวดเร็ว

งบประมาณจะต้องตอบโจทย์ปัญหานี้โดยเร็วครับท่านประธาน
และนี่คืองบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ควรจะเป็น
ขออนุญาตกล่าวโดยสรุปสองประการครับท่านประธาน
กระทรวงกรมจังหวัด จะต้องสร้างนวัตกรรม
ที่แก้ปัญหาสำคัญใน ปัจจุบันสามข้อดังกล่าวนี้
ในพื้นที่จริงของประชาชนให้ได้
และใช้เป็นกรอบนโยบายในการจัดทำคำของงบประมาณ
ระบบการจัดทำงบประมาณต้องไม่รวมศูนย์ที่สำนักงบประมาณ
แต่ต้องกระจายการจัดทำงบประมาณไปสู่ภูมิภาคและท้องถิ่น
เช่น แบ่งเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ งบลงทุน
ร้อยละสามสิบให้กับภูมิภาคและท้องถิ่นเป็นผู้จัดทำงบประมาณ
เพื่อที่จะสร้างรายได้และผลิตภาพให้กับประชาชนในพื้นที่จริง
ผมหวังว่าครับท่านประธาน รัฐบาลและสำนักงบประมาณ
จะได้ยินประเด็นการอภิปรายนี้
และนำไปปรับปรุงแก้ไขอย่างน้อยในชั้นกรรมธิการ
และนำไปสู่การปรับระบบงบประมาณ
ตอบโจทย์ของปัญหาของประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ในสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ขอขอบพระคุณครับ